นาฬิกาเจ็ดนาทีสองสอรับใช้หน้าจออยู่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อยากให้ดูสายตรวจโซเชียล

ในฐานะถ้าคุณเป็นผู้โดยสารของรถแท็กซี่

หรือคุณเป็นคนรอบข้างบนท้องถนน
ถ้ามาเจอกับเหตุการณ์เหตุการณ์ที่จะได้ดูคลิปนี้

ทำยังไงดีผู้โดยสารในรถถึงขณะบอก

เพราะว่าแท็กซี่สองคันคนขับลงไปต่อยกันกลางถนนวิทยุ
ท่ามกลางสายตานับร้อยของรถคันอื่นที่อยู่รอบข้าง

แล้วตัวผู้โดยสารอยู่บนรถไม่รู้จะทำยังไง

เมื่อคนขับลงไปต่อยกับคนขับอีกคันหนึ่ง

หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย พอได้แล้ว หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ทำไงดีวะ เราเป็นผู้โดยสารเนี่ย

หรือว่าดูรอบข้างก่อนว่ามีตำรวจอยู่หรือเปล่า
คือผู้โดยสารท่านนี้ก็บอกว่าอยากให้หยุด

นี่เป็นเหตุการณ์ที่แท็กซี่เขียวเหลือง

แล้วก็มีเรื่องในการขับรถปาดหน้ากันมาก่อนนะครับ
จึงเกิดเหตุลงไปชกต่อยกันกลางถนนวิทยุแบบนี้

เพราะว่าเป็นคลิปที่ผู้โดยสารรถแท็กซี่เขียวเหลือง
หมายเลขทะเบียนมมชชหนึ่งหกศูนย์เก้า กรุงเทพมนาคม
เป็นผู้ถ่ายเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสของคนขับแท็กซี่เขียวเหลือง
ที่ใส่เสื้อดำสวมแว่นตา
เห็นนะคนที่หันหลังเนี่ยนะครับ

หมายเลขทะเบียนททหารวแหวนสี่ห้าสองหนึ่งกรุงเทพมหานคร
เสื้อฟ้ากางเกงขาสั้น

แล้วก็ได้นำมาโพสต์ในโลกโซเชียล

ฉันนั่งแท็กซี่เขียวเหลืองมาจากสยามเพื่อกลับโรงแรม
แล้วก็ถูกแท็กซี่สียำพูขับปาดหน้าจนกระจกข้างพับ

แท็กซี่เขียวเหลืองไม่ยอมสิครับ

ขับตามไปถึงสี่แยกไฟแดง

แต่คู่กรณีไม่ยอมขอโทษพร้อมกับท้าทาย
แล้วก็ลงมือต่อยคนขับแท็กซี่เขียวเหลืองที่ฉันนั่งมา

คนขับแท็กซี่เขียวเหลืองก็ต่อยสวนกลับไปอีก

ลูกผู้ชายเจ็บตัวได้แต่อย่าเจ็บใจอย่างนี้เหรอฮะ
ต่อยกันไปต่อยกันมาจนเกิดเหตุชุลมุนนะครับ
ขณะเกิดเหตุมีคนเห็นเหตุการณ์เยอะคุณ
ใครจะกล้าลงจากรถไปห้ามล่ะ

ปล่อยให้เป็นสังเวียนไปเลยต่างคนต่างจอด
ปล่อยแหวกถนนให้เป็นสังเวียนโชว์หมัดกันไปเลยนะฮะ

เจอเหตุการณ์แบบนี้ทำอย่างไรดีนะครับ
คลิปข่าวนี้ถูกแชร์ออกไปมากมาย
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับ
อกจากนี้ได้มีการนำคลิปเหตุการณ์

เอาไปเปรียบเทียบกับอีกคลิปหนึ่ง
คาดว่าเป็นคนขับรถแท็กซี่สีชมพู
ที่เคยก่อเหตุมาลักษณะนี้มาแล้ว

ก่อนที่คนขับรถแท็กซี่จะลงมาต่อว่า

จนทำให้คนขับแท็กซี่กลับขึ้นรถไป

ที่เขาคาดว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
เพราะว่าคนขับรถแท็กซี่สีชมพู
ก็ใส่กางเกงขาสั้น

ใส่เสื้อยืดข้างใน
และมีเสื้อฟ้าซึ่งเป็นเสื้อของโชเฟอร์

รถก็สีชมพูทะเบียนเดียวกันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากคนคนเดียวกันครับ

ฮะ เฮ้ยเบรกเขาไหมอะเราอะ
พี่เห็นอะไรเปล่า เห็นไหมกล้องเห็นไหม กล้องผมนี่ โอ้โห นักเลงตาย กล้องอยู่นี่จะเอาเอา
จะเอาคลิปเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูทะเบียนก่อนนักเลงเดี๋ยวก่อน ทวสี่ห้าสองหนึ่ง เฮ้ยนักเลงว่ะ ใจเย็นๆดิคนไทยอะ

ตามไปถึงเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก

ได้เรียกตัวนายพงศักดิ์แก้วคำ

ซึ่งนายพงศักดิ์ยอมรับว่าได้ก่อเหตุดังกล่าวจริง

ปรับเป็นเงินรวมทั้งหมด สองพัน บาท
พร้อมส่งเข้าอบรมเกี่ยวกับกฎระเบียบ

และบันทึกประวัติการกระทำผิดไว้
โดยหากพบว่ากระทำผิดซ้ำอีก

ก็จะต้องถูกเรียกมาตักเตือนเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าต่อยไม่ใช่ว่าอีกคนโดน

ไม่ได้ต้องโดนทั้งสองคันนะครับ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแท็กซี่อีกแล้วหายไป
หายไปพักหนึ่งแล้วนะ พักหนึ่งแล้วนะไม่มีนะ